กลับมาติดตามข่าวบันเทิงกันต่อนะคะคุณผู้ชมมาตามกันต่อเรื่องของปูปรายยานั่นเองนะคะที่อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้นะคะปูปรายยาเนี่ยเขาเดินสายรับงานต่างประเทศใช่แล้วก็มีงานในมูลนิธิต่างมากมายให้เธอต้องรับผิดชอบนั่นเองค่ะค่ะหลายคนก็ทราบกันไปแล้วนะคะว่าเธอเนี่ยประกาศไม่ต่อสัญญากับทางต้นสัง
มารับละครครั้งนี้ของสาวปูเรียกว่าเป็นการหวนคืนจอแก้วในรอบสามปีค่ะปูเองให้เหตุผลในการตัดสินใจกลับมารับงานแสดงอีกครั้งบอกว่าเป็นเรื่องของคิวที่ลงตัวลงล็อกพอดิบพอดีแล้วล่ะสำหรับการแบ่งเวลาไปรับงานในต่างประเทศที่ไม่กระทบกับงานในเมืองไทยด้วยนะคะส่วนจะเป็นเรื่องอะไรบทเด่นแค่ไหนและที่สำคัญอยู่ช่องอะไรไป

รู้สึกว่าอยากเล่นละครแนวนี้มานานแล้วเลยอะรับ
รอดูค่ะรอดูแต่ก็เป็นนักแสดงฟรีแลนซ์นะคะไม่ได้เซ็นกับใคร
ท้ายที่สุดก็ยังไม่ยอมบอกนะว่าช่องไหน จริ

สิ่งที่ลุ้นมากยิ่งกว่าคือจะไปร่วมงานกับทางช่องทางสังกัดไหน
อันนี้น่าจับตามองมากเลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไป